เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เช้ามืดวันนี้

จนถึงขณะนี้สถานการณ์ยังไม่สงบนะครับ
เหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมและเม็ดพลาสติกที่กิ่งแก้ว
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็มีรัศมีครอบคลุมเนี่ยลมเปลี่ยนทิศตอนนี้
ควันไฟจากสารเคมีต่างเนี่ย
ลอยทิศทางเข้ามายังพื้นที่กรุงเทพด้วย
นะฮะสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรไปตรวจสอบกันก่อนนะครับ

ดูรายงานสดล่าสุดในพื้นที่จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพื้นที่เกิดเหตุครับเชิญครับ
ก็คือเปลวไฟที่ลุกโหมขึ้นมา
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้
ก็ยังเห็นเปลวไฟนั้นลุกโหมขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่มีความพยายามค่ะในการเข้าระงับเหตุนานกว่าสิบห้าชั่วโมงแล้ว
ซึ่งดิฉันจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะว่าในขณะนี้มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ
ที่ระดมกำลังอยู่เบื้องหลังค่ะในการเข้าไประงับเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้อยู่นะคะ
จะเห็นเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินพยายามนะคะในการฉีดสารที่เป็นลักษณะของโฟมนะคะ
ผสมกับน้ำเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะระงับเพลิงที่กำลังลุกโหมไหม้ขึ้นมา
อยู่ที่ภาคพื้นดินในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ขับบินเฮลิคอปเตอร์นะคะ
ขึ้นไป ทำการสกัดเปลวเพลิงนั้นนะคะ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไปหลายรอบด้วยกัน
เราก็สามารถที่จะ นำเอาโฟมผสมน้ำนะคะจำนวน สามพันลิตรเนี่ย
เทลงไปในจุดที่เกิดเหตุได้แล้วก็ทำให้ไฟเนี่ย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งสังเกตว่าเป็นปฏิกิริยาของน้ำ
แล้วก็ของโฟมที่ปะทะกันกับเปลวเพลิงนะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะทางดิฉันได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่
ที่เล่าให้เราฟังบอกว่าสาเหตุหนึ่งนะคะ
ที่ทำให้ การเข้าระงับเพลิงทำได้ช้าเนี่ย
นั้นเป็นอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าที่ทั้งสองท่านคะในตอนแรกเนี่ยเราเห็นว่าการปฏิบัติการของ
ลิคอปเตอร์เนี่ยไม่สามารถที่จะเท สารที่เราเรียกว่า
เบื้องต้นเนี่ยตอนเช้านะครับมันมีเกิดอาการลมหวน
พอลมหวนเนี่ยนักบินก็เลยไม่มีทัศนสัญญาณวิสัยในการเล็งเป้า
พอทิ้งน้ำปุ๊บมันก็เลยอาจจะไม่ตรงเป้านะครับ
ตอนกลางวันเนี่ยหลังจากเที่ยงมาแล้วลมค่อนข้างนิ่งนะครับ
ไปทางจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ

แล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพในการมีเจ้าที่ในการชี้เป้าเพิ่มเติม
ก็เลยทำให้เป้าเป้าหมายเนี่ยแม่นยำเพิ่มขึ้นครับ
ดูแล้วเนี่ยทุกครั้งที่มีปฏิกิริยาระหว่างสารเคมีที่เทลงมาจากเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็จะเกิดเปลวเพลิงลุกสูงที่ที่เกิดจากอะไรคะ
ก็เป็นเหมือนปฏิกิริยาที่ของสูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ
ก็จะเป็นปฏิกิริยาโดยทั่วไปตามธรรมชาตินะครับ
ก็จะให้ดับร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ก็คือได้บรรเทาช่วยให้เพลิงมันอยู่ในวงจำกัดและควบคุมเพลิงลงให้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะขอบคุณขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งสองท่านนะคะ
นั่นก็เป็น เจ้าหน้าที่ทั้งสองท่านนะคะที่ชี้เป้าให้เฮลิคอปเตอร์ค่ะ
ปฏิบัติการได้อย่างแม่นยำในการดับเพลิงในจุดนี้
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าโพรงนั้นลุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็มีซากปลักหักพังต่างๆเกิดขึ้นจากแรงระเบิดตั้งแต่ตีสามที่ผ่านมา
ซึ่งต้องบอกว่านี่เข้าไปย่างเข้าชั่วโมงที่สิบห้าแล้วนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
อยู่ระหว่างการระดมกำลังทุกสภากำลังอย่างเต็มที่นะคะ
ในการที่จะสกัดเพลิงที่เกิดขึ้นแล้วก็ลดความเสียหายค่ะ
อย่างที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะก็จะเป็นทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่ระดมต้องบอกว่าทุกสรรพกำลังค่ะในการเข้ามาช่วยกันระงับเพลิงในขณะนี้นะคะ
จะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเตรียมในส่วนของน้ำต่างนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กับทางด้านของอาจารย์สวัสดิ์นะคะ
ซึ่งท่านเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการ ดับเพลิงนะคะ
ก็คืออาจารย์สวัสดิ์เจริญวรชัยนะคะ
อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวหันมา พูดคุยกับทางไทยรัฐทีวีซึ่งตอนนี้รายงานสดอยู่นะคะ
เพื่อให้เบื้องหลังเนี่ยเป็นเปลวเพลิงที่เกิดขึ้นนะคะ
อาจารย์คะเห็นอาจารย์บอกว่าในส่วนของการเข้ามาดับเพลิงในครั้งนี้เนี่ย
มีการนำเอาวัตถุอย่างหนึ่งมาใช้ในการดับเพลิงด้วย
ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองฮะเนี่ยคือน้ำยาตัวนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองเลยฮะ

แต่นี่เป็นน้ำยาไฟสองพันที่มันมีประสิทธิภาพในการดับไฟไหม้น้ำมันหรือสารโซเวนโดยเฉพาะอยู่แล้ว
ซึ่งเราเคยไปใช้เมื่อสิบกว่าปีก่อนสำหรับโรงงานที่ใช้โฟมไม่ได้ผล
แต่เราใช้ตรงนี้ไม่ได้ใช้ตรงนี้ได้ผล
ซึ่งตอนนี้เจ้าที่ผมเหนื่อยล้ามากเดี๋ยวกำลังจะเข้ามาแล้วจะลองไปลองดู
ถ้าลองได้ผลในรถเรามีประมาณทั้งหมดสามสิบถังไง
จะได้มาใช้ทีเดียวเลย ต้องรอสักครู่หนึ่ง ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะภาพที่เราเห็นอยู่เบื้องหลังเนี่ยคือเพลิงเนี่ยลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา

ทำอะไรไม่ได้นอกจากเชื้อเพลิงจะหมดไปเอง
หรือไม่ก็ใช้น้ำยาอย่างอย่างเป็นเอกภาพ
ใช้หลายๆหัวฉีดในเวลาเดียวกันนะครับ

ทีเดียวไปหน้ากระดานผมว่าน่าจะจบได้
แต่ตอนนี้มันเข้าไปทีละทีมสองทีมซึ่งมันมันก็ไม่สามารถทำให้เกิดการดับที่รวดเร็วได้
เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องยากเพราะถ้ามันระเบิดมันระเบิดแล้ว ไม่มี
ทางไม่น่ามีทาง เพราะว่าท่อมันแตกรั่วแล้วแรงดันมันไม่มี มันก็ไหล
ครับ
เจ้าที่เข้าไปดับเพลิงไม่ต่อเนื่องกำลังคนไม่พอ
เหนื่อยล้าเพราะความร้อนสูงมาก และสารเคมีวันนี้เวลาดมแล้วเวียนหัวมาก
เวียนหัวมากนะเลยทำให้แต่ละคนหมดแรงเร็วมากเลย
แต่ก็มีกำลังใจที่จะ อืม มีกำลังใจต้องพยายามทำ คืนนี้ก็อย่างที่บอกไว้ว่า
มันถ้าไม่จบตอนหัวค่ำมันก็ยาว ยาวเราไม่รู้จะเสร็จสิ้นตอนกี่โมง
เนี่ยตอนนี้เท่าที่เห็นควันไฟก็เหมือนกับวันทุกอย่างเลยเห็นไหมครับ
ก็น่ากลัวนะน่ากลัวแต่เราพยายามทำนะฮะ
เพื่อพี่น้องประชาชนเราจะได้กลับบ้านไวๆนะ ประมาณนั้น ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณอาจารย์สวัสดิ์เจริญวรชัยนะคะ ขอบคุณมากครับผม
ที่มาบอกเรื่องของการดำเนินการของทางเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้
ต้องบอกว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เท่าที่ที่ฉันสังเกตมานะคะ
คุณผู้ชมเราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินเข้าเดินออกเส้นทางเนี้ย
ตลอดเวลาแล้วก็จะมีการเรียกกำลังพลตลอดเวลาเพราะว่าเอ่อ
คนที่อยู่ภายในเนี่ยก็ทำงานค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะ
เพราะว่ามีความร้อนที่ค่อนข้างที่จะสูงค่ะแล้วก็สับเปลี่ยนกำลังกันตลอดเวลา
หลายร้อยนายนะคะที่ดูแลอยู่ตรงนี้ส่วนศูนย์บัญชาการของอ่า
การเข้าปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะอยู่บริเวณด้านหลังดิฉันค่ะ
เดี๋ยวพาไปดู ก็จะมีของกรมป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยนะคะ
แล้วก็มีของหน่วยงานต่างต่างอาคารที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นอาคารที่
อยู่ที่บริเวณใกล้เคียงกับจุดระเบิดนะคะยังไม่ชัดเจนว่า
เป็นเจ้าของเดียวกันหรือไม่แต่ว่าเกิดความเสียหายขึ้นค่อนข้างที่จะมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของโรงงานส่วนสารเคมีที่สำคัญที่บอกว่าเกรงว่าจะเกิด
อันตรายเกิดขึ้นก็คือ หลังนี้นะคะ
เป็นโกดังเก็บสารเคมี ที่ บอกว่าอยู่จำนวนหลายหมื่นลิตรด้วยกันนะคะ
ที่เกรงว่าหากว่าไฟลามมาแล้วเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์
ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้บัญชาการเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ
ว่า มีการวางแผนอย่างไรบ้างในส่วนของเหตุการณ์ในครั้งนี้
ท่านค่ะสวัสดีค่ะ จากไทยรัฐทีวีค่ะเรารายงานสดอยู่ค่ะ
ขอขออนุญาตขออนุญาตสอบถามว่า
ในขณะนี้ประชาชนเองก็ที่จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ
ในในขณะนี้เนี่ยเราได้รับรายงานเบื้องต้นมีความคืบหน้าไปถึงไหนยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ทางทางจังหวัดนะครับ ก็ได้ได้ประสานขอ หน่วยงานต่างๆเนี่ย
เพื่อระดมเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ นักกู้ภัยแล้วก็รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ
เข้ามาตั้งแต่เมื่อเมื่อ เมื่อกลางวันแล้วนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
เราสามารถ ควบคุม เพลิงได้นะฮะ ได้ในระดับที่ดีน่าพอใจเลยนะครับ
แต่ที่ยังยังมีเพลิงอยู่ในในจุดนี้
ก็เนื่องจากว่ามันยังยังมีปัญหาว่าอาจจะมีเชื้อเพลิงไปเติม นะฮะ
ซึ่งตอนนี้ทางทีม กู้ภัยเนี่ยพื้นที่ก็กำลัง
กำลังเข้าไปไปตรวจสอบอยู่
แต่ว่าจากการประเมินแล้วก็น่าจะน่าจะ สบายใจในระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง มันมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องของถังน้ำมันใต้ดินจำนวนห้าแสนลิตรอะไรลักษณะนี้
มีรายงานเรื่องนี้ไหมคะท่านคือทาง
ทางจังหวัดนะครับเขาก็ได้สอบถาม
ทางทางผู้จัดการโรงงานแล้วก็คนที่ดูแล
นะครับเขาก็บอกว่ามันมันไม่มี
อันนี้ต้องต้องยืนผมต้อง ให้ทางจังหวัดนะเขาเยอะเขานะ
แต่ว่าเมื่อตอนที่สอบถามเมื่อกลางวันเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าไม่มี
ซึ่งทางทีมกู้ภัยเนี่ยที่เข้าไปก็ยังไม่พบนะฮะยังไม่พบ
แต่เมื่อกี้ก็เอาคนที่เคยปฏิบัติงานในโรงงานเนี่ยมา
เขาก็บอกว่ามันมันไม่มีตอนที่เขาอยู่ทำงานที่นี่นะครับ
สิ่งสำคัญเลยประชาชนอยากทราบว่า
ภายในคืนนี้จะสามารถระงับเพลิงหรือว่าระงับเหตุได้ทั้งหมดไหมคะ เอ่อทางทางเนี่ย
ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยทางท่านรองธีรยุทธ์เนี่ยรองผอสำนักเนี่ย
ก็ได้ประสานงานระดมสรรพกำลังเข้ามานะครับ
รวมทั้งหน่วยทหารพลเรือนหน่วยต่าง
ซึ่งท่านผู้ว่าก็ส่งมาเป็นผู้บัญชาการในที่ประสานกับท้องถิ่นนะครับ
ก็พยายามอย่างสุดกำลังความสามารถเพื่อจะให้สถานการณ์มันยุติเร็วที่สุด
แต่ว่าเนื่องจากว่า คือเราต้องประเมินเพื่อให้เกิดความมั่นใจสูงสุดนะครับ
เพื่อจะให้ชาวบ้านเนี่ยกลับเข้ามาใช่ไหมท่านนายอำเภอ
คือเป็นนโยบายของของทางจังหวัดด้วยที่ได้รับนโยบายมา
ว่าต้องให้ประชาชนแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานปลอดภัยด้วย
จริงแล้วมันก็อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจพอสมควรแล้ว
นะครับ แต่คืนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นแต่แน่นอนว่ามันอาจจะดีขึ้นจากสถานการณ์

เพราะว่าเราใช้ผู้เชี่ยวชาญและใช้เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่าง
วันนี้ทั้งภาคพื้นทั้งอากาศยานนะฮะหน่วยงานต่างๆเนี่ย
ทางทหารทางอะไรก็ลงมาหมดนะครับ
ก็ที่กลับที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ก็ยังทำงานอยู่
นะครับแล้วก็พยายามจะให้จบให้ได้นะครับให้จบให้ได้

ขอบพระคุณท่านเชษฐานะคะท่านรองอธิบดีกรมป้องกัน
แล้วก็บรรเทาสาธารณภัยนะคะที่ในขณะนี้
ก็อยู่ระหว่างการวางแผนในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่ากว่าสิบห้าชั่วโมงแล้วนะคะที่ยังไม่สามารถระงับเหตุที่เกิดขึ้นได้
เบื้องหลังของดิฉันก็ยังคงเห็นเปลวเพลิงที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
แต่ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ท่านรองอธิบดีก็บอกแล้วค่ะว่าน้ำมันจำนวนห้าแสนลิตร
ที่อยู่ใต้พื้นดินนั้นน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น
เพราะจากการสอบถามจากโรงงานแล้วยืนยันว่า

ถ้าฟังจากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญที่ไปอยู่ในพื้นที่เนี่ย
คือท่านบอกว่าตัวของสารเคมีต่างที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ณขณะนี้เนี่ยคงไม่ระเบิดซ้ำขึ้นมาแล้วนะ

นอกจากว่าโกดังอื่นที่เราจะต้องหล่อเลี้ยงน้ำเอาไว้

ที่เหลือคือการเข้าไประงับเหตุใช้สารเคมีที่มันถูกชนิด

ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
มุมจอด้านบนคือภาพบรรยากาศสดเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้มีการบันทึกภาพ
ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในขณะนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพคู่ไปแบบนี้เรื่อยนะคะ
ส่วนภาพข้างล่าง ค่ะ ข้างล่างนี่นะฮะตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญ นะ
ท่านผู้ชมต้องดูนะฮะพื้นที่ของท่านเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง
มีวงรอบภายในรัศมีห้ากิโลเมตร เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรแล้วก็สิบกิโลเมตร
ตรงนี้เนี่ยถ้าภายในห้ากิโลเมตรเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า
ถ้าท่านออกไปอยู่ตรงอื่นได้ก่อนเนี่ยท่านออกไปก่อน
เพราะว่ามันมีเรื่องของสารเคมีแล้วก็ความอันตรายอยู่ในขณะนี้ นะคะ
ส่วนในรัศมีเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยค่ะก็คือเฝ้าระวังสูงสุดนะคะ
ส่วนรัศมีสิบกิโลเมตรเนี่ยถือว่าเฝ้าระวังนะคะ
ดังนั้นตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอจะเห็นภาพออกนึกภาพออก
รัศมีห้ากิโลเมตรคือพื้นที่ตรงไหนมีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง
กิโลเมตรคือบริเวณไหนและสิบกิโลเมตรคือบริเวณไหนนะคะ